ทำไมถึงชอบภาษาอังกฤษลูก
โตขึ้นหนูอยากเป็นไกด์ค่ะ

น้องใบเตยร้อง

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
คุณผู้ชมก็กลับมาพบกับความสนุกสนานกันอีกแล้วนะครับ
พร้อมกับเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตนะครับที่เขาจะมาเปิดเผยเรื่องราว
ความยากลำบากในการต่อสู้ชีวิตของพวกเขากับเรานะครับในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
และช่วงนี้นะครับเหมือนเดิมครับยังคงเป็นช่วงพิเศษนะครับ
ที่เราเปิดโอกาสให้กับนักสู้ชีวิตตัวน้อยนะครับเด็กได้มาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรา
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอน
นักสู้รุ่นจิ๋ว
มาพร้อมด้วยความสามารถ
บางคนก็ร้องเพลงเก่งบางคนไม่เคยร้องเพลงเลย
แต่เราก็ใช้กติกาแบบผู้ใหญ่เหมือนกันค่ะ
ร้องครบสิบเพลงเมื่อไหร่นะคะ
รับทันทีหนึ่งล้านบาท
ช่วงนี้คุณผู้ชมก็คงจะติดตามกันอยู่นะครับ
สำหรับน้องใบเตย โอ้โหเราบรรดา ค่ะน่ารักจังเลย
แดนเซอร์นะครับในคราวที่แล้วน้องสาวนะครับ
ก็ออกมาเต้นกันแล้วก็ฝ่าฟันกันไปได้
ต้องการแค่สี่เพลงนะครับเธอทำไปได้แล้ว
สามเพลงสี่หมื่นบาทเหลืออีกเพียงเพลงเดียว
ตัวช่วยใช้จนหมดเกลี้ยงแล้วค่ะมาพบกับเธอเลยนะครับ
น้องใบเตยเด็กหญิงหัวใจไม่ยอมแพ้
ขอเป็นแม่คนที่สองเพื่อน้องที่ไร้แม่ครับ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเชิญค่ะลูกคนเก่งของพี่เป๊ก
นะต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้หนูคงจะมากับคนอื่นไม่ได้นอกจากครอบครัวที่แสนน่ารักของหนูนะคะ
มากันครบเลยค่ะคนแรกนี่ที่นั่งอยู่ตรงนี้น้องยิม
ยืนขึ้นรายงานตัวลูกสวัสดีคุณผู้ชมด้วยน้องยิ้มค่ะ
คนที่สองต่อมาน้องแต้วสวัสดีค่ะ
คนที่อยู่ในอกคุณย่านั่นน้องโมตุลค่ะแล้วก็คุณย่าตูน

เด็กอยู่กับคุณย่านะคะโดยพี่ใบเตยเนี่ยก็เปรียบเหมือนคุณแม่คนที่สอง
ทีนี้ต้องถามใบเตยว่าแล้วตัวใบเตยเองล่ะ
ใบเตยเป็นยังไงบ้างเรียนเก่งไหมคะ
ฐานะของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
กฤษค่ะ ทำไมถึงชอบภาษาอังกฤษลูก

ลองตัวอย่างสักนิดหนึ่งไหม

หนูแนะนำตัวเองได้แต่ ว่าถ้าพูดถึงเรื่องแนะนำ ค่ะ
เอา แนะนำ ตัวเองก่อนก็ได้อะ อ่างั้นหนูแนะนำตัวเองก่อนโอเค

I am twelve years old. I live in ฉะเชิง

I am in ประถม six. Uh,
เธอเกี่ยวจากไหน

นายรออยู่ที่นี่เพราะอยากให้สิ่งที่สุขของฉัน

อันนี้จะออกเป็นแขกแล้วอันนี้ไม่ใช่
ดีครับอันนี้ก็เป็นความฝันของใบเตย
คุณย่าณตอนนี้ทำอาชีพอะไรคะ
ขายของขายปลาส้มค่ะ

หมักเองหรือว่ารับมา ค่ะ ก็รับมาจ้ะ

รายได้ต่ออาทิตย์ถ้าฝนไม่ตกก็ประมาณพันห้าจ้ะ

คือจะออกจากบ้านก็คือต้องคิดก่อนว่า
น้ำมันมีแค่นี้ออกไปนี่ต้องให้คุ้มไปรับเด็ก
จะซื้ออะไรต้องเตรียมให้พร้อมเลยทีเดียว
คือไม่มีการไปขับรถไปที่ไร้สาระ
ค่ะเพื่อเส้นทางของการประหยัดน้ำมัน ทุกอย่างเลย
ค่ะคุณย่าทีนี้ถ้าเงินไม่พอใช้ทำไงฮะ
ถ้าเงินไม่พอใช้เหรอก็จะไม่ไปไหน
เหมือนอยู่นิ่งๆไม่ต้องใช้พลังงานใช่ไหมแต้ว
สมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งก็ไปขาย
แล้วเราก็เงินมันก็จะหมดแล้วอีกสองวัน
ประหยัดนะ อย่างโมตุนเนี่ยบางครั้งก็เคยเอานมโรงเรียนให้เขากินค่ะ
ชงนมของเขาว่าหน่อยนึงใส่น้ำร้อนแล้วก็เอานมโรงเรียนเทเข้าไป
ผสมประมาณข้อนให้เขากิน
คือจะ ใช้วิธีประหยัด ใช่ไหมครับ คุณตูนคือจะไม่พยายามจะไปหยิบยืมใคร นอกจากหนี้ หนี้ที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือเอา รถไปเข้า ไฟแนนซ์ แต่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เคยหยิบยืม ใช่ก็คือไฟแนนซ์เนี่ยค่ะ
เพลงที่กำลังจะเปิดหลังจากนี้อินโทรเพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาทเพลงเป้าหมายของหนู
ก่อนจะตอบตกลงว่าจะเล่นหรือเปล่าเนี่ยอยากบอกอะไรกับย่าไหม
ก็จะถึงเป้าหมายที่เราวางไว้แล้วนะ เดี๋ยวแต้วก็จะได้ตุ๊กตาแล้วนะ ยิ้มจะได้ตุ๊กตาแล้วนะ
โมตูนก็จะมีนมมีแพมเพิร์สแล้ว ย่าก็จะได้ หมด ไอ้นั่นหนี้ไฟแนนซ์สักที

กลับไปก่อนที่สุดท้าย
กลับไปก่อนที่สุดท้าย

สวยมาก
กลับไปก่อนที่สุดท้าย

แม่อินโทร

ครับน้องใบเตย เคยซ้อมแต่
ว่าไม่ได้ตั้งใจซ้อมอะ

เร็วด้วยใบเตยตอนนี้ตัวช่วย

ว่าปราบเซียน

แน่ สี่หมื่นถ้าบอก
บอกว่าหยุดก็รับสี่หมื่นบาท

มันพอจะได้ พอจะน่าเสี่ยงแต่

เลยเงินที่สะสมมาเหลือ
ครึ่งหนึ่งจากสี่เหลือสองถ้าได้ได้

ค่ะใบเตย ฟังอินโทรไปแล้วสำ

มูลค่าหกหมื่นบาท

ครับ สู้ สู้หรือหยุดครับ สู้ค่ะ สู้ สู้นะครับ เอา

อยากได้แดนเซอร์ด้วยคะ
ทั้งคู่ มาค่ะเชิญแดนเซอร์
ทางนี้ลูกมา

ของเราตรงนี้นะครับเอา
ครับมาถึงเพลงที่สี่
เพลงนี้มีมูลค่า
หกหมื่นบาท สมาธิพร้อม
เพลงพร้อมร้องได้ให้
ล้านเพลงที่สี่เพลง มา
ครับ

กลับไปก่อนที่สุดท้าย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
เต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าเต่า เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย
หายไปใส่พี่นี่สิลีละเด้อไปสิเลอจะได้แล้วเออ
บ่าวอำเภอเดียวกันนั้นทำใจน้องคมก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่รง
ก็สองเฮาเคียงคู่พี่รมพนมมือกราบก้ม
โชว์ที่เตางอย สาวเตางอยรอคอยอายเตางอยรอคอยอาย